ซ้ายซัดเต็มข้อบอลแสกหน้าผู้รักษาประตูศรีสะเกษเข้าไปให้ทีมทหารน้ำขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ก่อนจบเกมเสมอกันสองต่อสอง อันดับที่สี่
เกมที่มอภาคเปิดบ้านพบศรีปทุมทีมบ๊วยของตาราง จังหวะนี้ธนากรปิยะปรีชายุทธไหลบอลต่อให้กิรติโตสสุดกัปตันทีม วิ่งเข้ามาตะบันด้วยขวา บอลเสียบโคนเสาแรกให้มอภาคขึ้นนำสามต่อศูนย์ก่อนปิดเกมชนะไปหกต่อสามเก็บสามแต้มสำคัญลุ้นหนีตกชั้นในช่วงท้าย

พรเทพโสนมิตรตัวข้างจอมพริ้วของห้องเย็นท่าข้าม รับบอลยาวจากอัมพลศรีระแก้ว ดูดบอลลงด้วยขวาและแปด้วยซ้ายผ่านตัวผู้รักษาประตูการท่าเรือแบบเหนือๆให้เจ้าบ้านนำสองต่อศูนย์แต่สุดท้ายแพ้การท่าเรือสี่ต่อหกเป็นการประชัยในบ้านนัดแรกของฤดูกาล

ให้นพวุฒิและคืนมาให้ภูเบศยิงจ่อๆสุราษฎร์ธานีไล่
มาเป็นสองต่อสี่โดนบอลกันครบทุกคนแต่สุดท้ายสุราษฎร์ไล่ไม่

บลูเวฟชลบุรี สามต่อห้า